จัดงานที่มีชื่อว่าจับมือกันไว้ตลกไทยไม่ทิ้งกันนั่นเอง

เพื่อหารายได้ช่วยเหลือเพื่อนศิลปินตลกที่เจ็บป่วยแล้วก็เสียชีวิต
พร้อมด้วยศิลปินตลกทั้งรุ่นเล็กและรุ่นใหญ่
มาร่วมพูดคุยถึงเป้าหมายหลักของกิจกรรมในครั้งนี้
โดยในวันงานคอนเสิร์ตจะมีศิลปินตลกทั่วฟ้าเมืองไทย

ไม่ว่าจะเป็นแก๊งสามช่านาย่งนพวงนานง
บอลเชิญยิ้มและอีกเพียบค่ะ
จัดงานคอนเสิร์ตครั้งนี้วัตถุประสงค์อย่างเดียวเท่านั้นเองครับ
เพื่อหาทุนหารายได้เพื่อให้กับทางสมาคมได้ได้ไว้ใช้
ได้ดูแลเรื่องราวของสมาชิก
เล็งเห็นว่าเราก็เงียบมาพอสมควรนะครับ

เพื่อเป็นการจัดหารายได้
ที่รู้เนี่ยมันก็มีการเกิดแก่เจ็บตาย
แล้วไหนจะมีเรื่องราวของบุตรธิดาที่เราจะต้องแจกที่เราจะต้องดูแล
อย่างที่เป็นตัวแม่เหล็กเลยนี่ก็คือ
หม่ำโหน่งเท่งโย่งพวงนง
แล้วก็ตระกูลของเชิญยิ้มทั้งหมดนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นกระลอกไม่ว่าจะเป็นนุ้ยไม่ว่าจะเป็นชูศรี
ไม่ว่าจะเป็น คุณบอลและคุณค่อมแล้วก็คุณโรเบิร์ตสายควันนะครับ
คือทั่วฟ้าเมืองไทยจริงๆครับตลกที่จัดในครั้งนี้ ค่ะเก้าธันวาคมนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถไปติดตามความสนุกแบบคึกคักแล้วก็ได้บุญแบบนี้กันด้วยนะคะที่ ตลาดบางน้ำผึ้งค่ะจังหวัดสมุทรปราการงานนี้เข้าชมฟรีนะคะ ค่ะ อืมเป็นกิจกรรมดีๆเนาะที่ช่วยเหลือตลก